พูดถึงหน้าอกนะคะขอเป็นผู้ชายบ้างคุณโบ๊ทธารา
อ้ำอธิชาติได้เห็นแล้วนะคะคุณโบ๊ทธาราพระเอกใหม่นี่ก็ไม่แพ้นะคะ
เล่นเรื่องเดียวกันถึงขั้นมีแฮสแท็กว่าทีมดูนมสด
โอ้ยจะเป็นยังไงน้องโบ๊ทจ๋า
ไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะโบ๊ทนี่เป็นหนุ่ม
นี่พาแม่มาด้วยไปฟังสัมภาษณ์ค่ะ
มันจะมีแฮสแท็กหนึ่งว่าทีมดูสด
แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนแฮสแท็กเป็นทีมดูนมสดนะฮะ
เพราะว่านอกจากเรื่องราวต่างคนก็จะไปโฟกัสในส่วนของ
นมพี่อ้ำด้วยชุดอะไรอย่างนี้ครับที่ออกแบบมาค่อนข้างจะโชว์สัดส่วนนิดนึง
ก็เลยแบบคนดูก็เลยไปโฟกัสตรงนั้นด้วย
แต่โบ๊ทสู้ได้ไหมคะทั้งหมดทั้งมวล
แป๊บสู้ได้อยู่ฮะ ค่ะว่าไปนะคะอายุยี่สิบสองเอง